ส่วนช่วงนี้แน่นอนเราต้องมาอัปเดต

แล้วก็การลงทุนกับครอบครัวบัวหลวงของเราเช่นเคยนะคะ

ผู้อำนวยการส่วนงานค้าตราสารหนี้
แล้วก็คุณทศพรโสพลเสถียรสุข ผู้จัดการภาคนครหลวง หก ธนาคารกรุงเทพ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณมิ้นและผู้ชมทางบ้านนะครับ

ครับวันนี้ก็เข้ามาฟังเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนนะครับ

ทางธนาคารกลางของอเมริกาเนี่ยนะครับโดย

โดยที่ตลาดคาดว่าจะเติบโตในไตรมาสสองที่ สอง

อาจจะชะลอไปหรือมีแรงผลักดันให้ปรับขึ้นน้อยลงแล้ว
แล้วก็ในหลายภูมิภาคบนโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขของทางญี่ปุ่น
ธนาคารกลางในหลายประเทศเนี่ยคงจะคงต้องอัดฉีดเม็ดเงินในการลงทุนเข้าสู่ระบบต่อไป
สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากตัวตัวเฟดใช่ไหมตัวอเมริกาตัวเลขอเมริกามาไม่ค่อยดี ไม่ค่อยดี
ทองขึ้น ทองขึ้นเพราะว่าเชื่อว่าอาจจะไม่ขึ้นดอกเบี้ย อาจจะไม่ขึ้นดอกเบี้ย
ญี่ปุ่นเองวันกลางสัปดาห์รัฐบาลออกมาว่าจะกระตุ้นโดยใช้วิธีการอัดฉีดเงิน
ก็ยังคงจะเป็นอาชีพเหมือนเดิม

ธนาคารกลางญี่ปุ่นออกบอกว่า
ถ้าอังกฤษเขาทำอะไรเราอาจจะต้องทำด้วย
นี่ไงทุกธนาคารกลางโลกรู้สึกจะสอดรับกันดี
อังกฤษเองอาทิตย์นี้ก็จะมีประชุม
ก็คงต้องดูกันว่าจะลดดอกเบี้ยเปล่า
อย่างนี้เองก็ทำให้เม็ดเงินในตลาดโลกเนี่ยนะ
ก็ยังมีสภาพคล่องที่ค่อนข้างสูง
หุ้นตลาดทุนเองก็คงจะเป็น รองรับเรื่องเม็ดเงินตรงนี้เข้ามาเหมือนกัน
ดอกเบี้ยก็ยังต่ำ

ใช่ครับคือเงินเฟ้อจริงเงินเฟ้อต่ำไม่ได้บอกว่าไม่ดี
ถ้าดอกเบี้ยต่ำแล้วดอกเบี้ยกับเงินเฟ้อมันสอดคล้องกัน

เพราะบางคนอาจจะเคยรู้จักกันว่าเราต้องมีเงินเฟ้อบ้าง เราต้องสูงต้องหนึ่งต้องสองเปอร์เซ็นต์ ให้มัน
จะได้มีการกระตุ้นหน่อย แต่จริงมันก็ไม่ได้ถึงขั้นนั้น
แต่ว่ามันอาจจะไม่เติบโตเร็ว

เดี๋ยวนี้เรามาเห็นแล้วโอ้โห

ประเทศใหญ่นะไซส์ใหญ่นะหนึ่งเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์ก็ดีใจแล้วเพราะว่าฐานเขาใหญ่กว่าเรา
อย่างเราเนี่ยอยู่ประมาณเท่าไหร่สามสี่ก็แฮปปี้เพราะเราโตขึ้นมาเยอะ
เศรษฐกิจเราใหญ่ขึ้นมาเยอะมากนะครับ
วันนี้ก็คงจะมาคุยในเรื่องของที่เรา

เริ่มมีถามเอ๊ะจะสมัครพร้อมเพย์ไหม
ผูกบัญชีนะครับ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

อย่างที่บอกวันนี้เรามีเครื่องร้านค้ารับบัตรน้อย
เครื่องรูดเนี่ยนะ เยอะเยอะ

วันนี้เนี่ยหลายร้านไม่ยอมรับเพราะว่า
ต้นทุนแพงดังนั้นเขากำลังไปพัฒนาระบบที่จะทำให้ต้นทุนอันนี้มันถูกลง
ทำให้ร้านค้าก็อยากรับบัตรเดบิตได้มากขึ้น
อันที่สองก็เป็นไปอันที่สามก็คือเรื่องของภาษีอิเล็กทรอนิกส์
ทุกอย่างก็จะผ่านระบบ ใช่ ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์หมด

ภาษีต่างก็จะมาตรงนี้หมด นะครับ
สุดท้ายนี่ข้อนี้ที่รัฐกำลังจะทำอย่างเร่งด่วน

ซึ่งจะทำให้โดยรวมแล้วเนี่ย

ค่ะ ขอบคุณคุณเสริมศักดิ์แล้วก็คุณทศพรด้วยนะคะ
พร้อมเพลย์ถ้าใครพร้อมแล้วก็สมัครกันได้เลยนะคะ

หรือว่าจะเป็นแอปพลิเคชันต่างก็ได้ค่ะ